ที่อยากจะให้ดูตอนนี้เลยนะเผื่อ ใครจะมีโชคไปรับทรัพย์ปีใหม่ ค่ะ
เออเคยเจอต้นตะเคียนใช่ไหม
สองท่อนบ้างเป็นคู่พี่น้อง
มาวันนี้ส่งท้ายปีผมจัดให้เป็นตะเคียนสี่พี่น้องไปเลย เอ้าเป็นยังไง โอ้
เดี๋ยวไปเล่าให้ดูนี่คุณจะให้ทั้งดูทั้งเล่าให้ฟังเลยนะ อยู่นี่ครับไปส่องตะเคียนสี่พี่น้องที่บ้านหลักเมืองหมู่ห้าตำบลพงประสาทอำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
นี่แหละครับหลังจากที่นำตะเคียนสี่พี่น้องขึ้นมาจากคลองบางสะพานนะครับคุณผู้ชมครับ
ก็เป็นแบบนี้ที่เห็นอยู่เนี่ยจะเล่าให้ฟังแบบนี้
ตอนที่เขานำต้นตะเคียนขึ้นมาเนี่ยนำขึ้นมาสองต้นที่ จมอยู่ในน้ำนะ ค่ะ
ต้นหนึ่งเนี่ยมีพระที่ท่านทุดงมาจากอำเภอทัพสแกจังหวัดประจวบนี่แหละครับ
มาพร้อมกับรถยก ขนหนึ่งต้นกลับไปไว้ที่วัด อืม ค่ะค่ะ
ก็เลยเหลือหนึ่งต้นที่เอาขึ้นมาจากคลองที่บางสะพานเนี่ยต้นนี้เหลือต้นนี้หนึ่งต้น
แล้วทำไมถึงบอกเป็นสี่พี่น้อง ยังเหลืออีกสองต้นที่ยังยืนต้นอยู่ที่บริเวณริมคลองบางสะพาน ยังไงอะ
จริงมีสี่ไง แต่ที่จมลงไปในน้ำแล้วเอาขึ้นมาได้ทั้งสองท่อน ค่ะ
หนึ่งท่อนเนี่ยพระท่านขนกลับไปที่วัด ก็เลยเหลือหนึ่งท่อนที่เอา ขึ้น มาจากในคลองนี่ไง ค่ะ เอาไป ที่วัด แล้ว
คลองบางสะพานใช่แล้วครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะด้วยความศรัทธาของชาวบ้านแถวนั้น
พอพบเห็นแบบนี้แล้วโอ้โหก็ไปขอโชคขอลาบ
แล้วเขาก็ล่ำลือกันนะครับว่าเอ้ยได้โชคได้ลาบกันไปถูกันอย่างเงี้ย
ถูไปถูมาจากต้นตะเคียนที่มันอาจจะมีร่องรอยนู่นนี่นั่น
เรียบไปหมดแล้วครับขาวโพลนแบบนี้เลย
ได้ไปกลึงต้นตะเคียน
นี่แล้วก็ เรียบมาก

แต่เขาล่ำเขาลือกันผู้สื่อข่าวเขาก็เลยมากระซิบบอกผมว่าคุณชนะ

เขาไปเห็นเลขมาอย่างนี้ครับคุณชนะครับ

เขาบอกว่าเห็นกันมานะผมไม่ได้บอกนะ

ทีนี้นะเขายังเห็นเลขอื่นอีก

เดี๋ยวจะหาว่าผมมาบอกมาใบ้อยู่คนเดียว

เนี่ย ดูเอง

หกเห็นไหมศูนย์เนี่ยศูนย์

นี่มัน อันนี้มันสองกับสาม
มาเนี่ย ลูกดูสองกับสามเนี่ย

คุณป้าเขาเป็นมือหนึ่งเรื่องของตัวเลข

แต่ทีนี้ทั้ง นั้น บอกกันเลยนะ มา พี่มาพี่ ค่ะ
ดูข่าวแบบนี้พอฟังอะไรแบบนี้ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม

ก็ทราบกันดีแหละดูพวกเราก็ต้องเชื่อหูไว้หู
เราก็เล่ากันไปตามที่เขาเห็นตามที่ชาวบ้านเขาว่ากัน
คือดูพวกเราเนี่ยเชื่อไม่ค่อยได้

ป้าเขาก็ถูแล้วก็ชี้เนี่ยเลขมันขึ้นเลขมันขึ้นเราก็ ดูยังไง ก็ไม่เห็นนี่ นี่เห็นไหมนี่
นี่ศูนย์เนี่ยเห็นไหม แต่ ไม่เห็นเลย คุณป้า คุณป้าชี้ตรงไหนนั่นมองไม่เห็นนั้นเออ เรา ก็พยายามดู ตามอะ
คือมันไม่เห็นจริงก็ต้องยอมรับว่ามันไม่เห็น

น้องไม่เห็นตามคุณป้าเลยถ้าคุณป้าเห็นคุณป้าส่งไลน์มาเลย
จะได้ชัดนั้นนะคุณป้านะ
จินตนาการขนาดไหนหรือต้องเชี่ยวชาญขนาดไหน
ต้องมีความเชี่ยวชาญในเรื่องของการส่องการตรวจการดู
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปลุ้นกันนะขอ ให้ทุกคนโชคดีก็แล้วกันครับ
เพราะเราไม่ได้มาใบ้อะไรใดทั้งสิ้น